มาดูเหตุรัวยิงหนุ่มต่างถิ่นนะครับเพราะว่าผู้ชายที่ถูกยิงเนี่ยวัย ยี่สิบหก ปี
เป็นนุ่มสตูนมาหาแฟนสาวที่ภูเก็ต
ถูกสามคนร้ายดักยิงอยู่ที่หน้าบ้านแฟนสาว
แล้วก็กระสุนเจาะเข้าใบหน้าฝังอยู่ที่ระหว่างคิ้ว
กับดั้งจมูกอาการสาหัสนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
คนร้ายใช้ปืนยิงนายอัธพลปัญญาศักดิ์อายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดสตูนบริเวณบ้านแหลมหงา

แล้วก็มีกระสุนไม่ทราบขนาดฝังเข้า
บริเวณระหว่างคิ้วกับดั้งขวาหนึ่งนัด
และมีร่องรอยกระสุนถากที่บริเวณต้นแขนขวา

โดยรวมอาการนั้นยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับ
ที่เกิดเหตุนั้นอยู่บนถนนหน้าบ้านพักคนงาน
ห่างจากถนนเส้นหลักไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร

แล้วก็รองเท้าของคนเจ็บสองข้างตกอยู่
อกจากนี้ยังพบตัวนายสุทนหรือว่าเข็ม
ไม่ทราบนามสกุลอายุประมาณ ยี่สิบหก ปี
รอพบเจ้าหน้าที่ด้วยอาการตื่นตกใจแล้วครับ
นายสุทนให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปร้านค้า
โดยคนเจ็บคือนายอัธพลเป็นคนซ้อนท้าย
แล้วก็ให้แฟนสาวของเพื่อนและของตัวเขาเอง
คือตอนนั้นมีแฟนสาวของทั้งนายสุทน
และแฟนสาวของทั้งนายอัธพลที่เป็นคนเจ็บ
อยู่ในบ้านพักคนงานกันสองคน
หลังจากซื้อของเสร็จนะครับนายสุทนก็บึงรถจักรยานยนต์
ที่มีนายอัธพลคนบาดเจ็บซ้อนท้ายมา
เมื่อกำลังจะจอดรถเขาก็เห็นชายสามคนนะ
ยืนอยู่ที่เสาไฟฟ้าห่างไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
แล้วก็มีรถเก๋งสีดำไม่ทราบยี่ห้อและรุ่น
จอดอยู่หนึ่งคันมันมองไม่ค่อยชัดเจน
จากจุดดังกล่าวมันค่อนข้างมืดไม่มีแสงไฟ
จากนั้นครับหนึ่งในคนร้ายชักปืนไม่ทราบชนิดและขนาด
ยิงใส่ทันทีนายอัธพลล้มลงนะครับ
ส่วนตัวนายสุทนเองตกใจรีบวิ่งหนีเข้าไปหลบในบ้าน
เมื่อคนร้ายขับรถออกไปเขาเลยรีบไปดูอาการของนายอัธพล
พบว่านายอัธพลถูกยิงเจาะเข้าที่ใบหน้า
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือต่อไปนะครับ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบภายในห้องพักเพิ่มเติม

หม้อต้มน้ำกระท่อมที่กำลังต้มอยู่
มีขวดยาแก้ไอกากใบพืชกระท่อม
แล้วก็ขวดโค้กขวดเล็กซุกซ่อนอยู่ภายในห้องพัก

พร้อมกับนำตัวนายสุทนไปสอบปากคำเพิ่มเติม

แล้วก็ต้องสอบปากคำสองสาวอีกเนอะนะ
แฟนสาวของนายสุทนแล้วก็แฟนสาวของนายอัธ
ผู้บาดเจ็บที่อยู่ในบ้านพักคนงานนี้ด้วย

ผู้หญิงสองคนนี้รีบหลบหนีไปเพราะตกใจ

ตอนนี้ตำรวจก็ตามตัวมาสอบปากคำต่อ
รวมถึงจะติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุยิงด้วยนะครับ